ดูเรื่องราวเกี่ยวกับการทำรังของน้องพึ่งกันบ้างดีกว่า
เขาบอกว่าทำออกมาแล้วเนี่ยนอกจากจะได้รังสวยแล้ว
บอกว่ามาให้โชคให้ลาบกันด้วยจริงหรือเปล่าไปดูกันหน่อยครับ
พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับการทำรังของผึ้ง
ที่มาพร้อมกับโชคลาภรายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปดูกัน เริ่มต้นด้วยผึ้งอดทน
ทำรังท้ายรถขับฝ่าฝนห้าสิบกิโลยังไม่ไปไหน
ตามมาทำรังที่บ้านต่อ พี่ชายของหญิงสาวนำคลิป
ฝูงผึ้งเกาะบนรถฟอร์จูเนอร์ป้ายแดงทะเบียนกไก่เจ็ดเจ็ดห้าสาม
มาโพสต์พร้อมกับเล่าว่าน้องสาวไปถ่ายรูปเล่น
ที่เขื่อนป่าศักดิ์ชนลสิทธิ์จังหวัดลบบุรี
จอดรถไว้ประมาณยี่สิบนาทีกลับมาอีกทีโว้ยเจอพึ่งมาเกาะ
เหมือนกำลังทำรังที่รถและมีคนแถวนั้น
มาดูเหตุการณ์นี้อยู่หลายคน หลังจากนั้นน้องสาวขับรถกลับมาบ้าน
ที่อยู่ห่างจากเขื่อนป่าศักดิ์ประมาณห้าสิบกิโลเมตร
คิดว่าพึ่งเนี่ยก็คงปลิวหลุดไปหมดแล้ว สรุปเช้ามาเจอพึ่งที่เกาะรถ
มาทำรังอยู่ชายคาบ้านแล้วตอนนี้แน่นอนเรื่องแปลกแบบนี้
ชาวเน็ตได้ทะเบียนรถป้ายแดงแล้ว เจ็ดเจ็ดห้าสาม
ก็ต้องถามบ้านเลขที่ด้วยซึ่งเจ้าของโพสต์ก็ได้เข้ามาตอบว่า
เลขที่สามสิบหกครับ ส่วนผึ้งรังนี้ไปทำรังที่ใต้ต้นแก้วมังกร
แถมยังเกิดปรากฏการณ์ประหลาดเมื่อฝูงพึ่งมาเกาะกัน
เหมือนกับการแปลอักษร ที่พามาดูเลขเด้อที่ออกเลยดูเลขอะไร
ผึ้ง มา สามสี่ดินี่ โอ้
ทีก็เห็น เห็นไหมล่ะ เห็น
คนตาดีถึงจะดวงเห็งส่วนคนมองไม่เห็นอาจจะไม่เห็งนะครับ
มาตอบให้หมดคือบ้านเลขที่
ทะเบียนรถมีสองคันนะ เก้าสามสี่หก และเก้า
ส่วนอายุเจ้าของบ้านหกสิบปี
แล้วแต่รักแล้วแต่ชอบ
แต่โบราณบอกเลขพึ่งทำรังได้โชคกันมานักต่อนักแล้ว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

จังเลย เออ